มาข่าวบันเทิงกันบ้างดีกว่าแม่

คุณพลอยหอวังน้องพลอยหอวังนั่นแหละ

นางโสดยัง นางโสดตอนนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม
นักข่าวไปถามไงว่าเป็นยังไงเรื่องความรักโสด
โสดทั้งพี่ทั้งน้องเลย โสดทั้งพี่ทั้งน้อง

เขาก็ถามปกติแหละนักข่าวถามซะ

ดันไปถามว่าเป็นยังไงบ้าง

ความ เออเฮ้อ คนก็โฮะเลย
พอนักข่าวเฮ้อแล้วนักข่าวถามต่อเลยจ้ะ เออ

มือที่สามสี่ห้าจากฝั่งผู้ชายค่ะ

เป็นรุ่นน้องที่รู้จักกันด้วยค่ะ
เป็นคนใกล้ตัวเป็นน้องที่เคยรักกันด้วยค่ะ

เพราะว่าวันนี้เนี่ยทวีตเจ็ดแสนกว่าทวีต
แล้วยังเป็นอันดับในทวิตเตอร์อยู่เลย
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาพูดว่ากันนะ

อดีตแฟนคือคุณทูศรีราชเนี่ยนะคะ เออ
ล่าสุดอย่างที่บอกไอ้เนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้นี่คนนี้แม่
ที่มีใครข่าวกับน้องไบรท์ไง เคยเจอนี่

เขาดูแถวๆ เขาก็เหมือนเขาก็จะทำงาน

หน้าเหมือนไบร์ทเหรอตอนนั้น ก็เคยไปดูงานศิลปะด้วยกัน

แต่วันนี้ประเด็นคือเขามีงานด้วยนะ
นิ้งอะเขามีงานเปิดตัวหนังด้วยนะ
นักข่าวจะไปถามวันนี้เลย

แต่ล่าสุดน่ะไม่ต้องรอนาน

ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า

เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดระหว่างผมกับพี่พลอย
ผมขอยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริง

และผมผิดเองทุกอย่างโดยไม่มีข้อแก้ตัวใด
ผมขอโทษทุกๆคนที่คาดหวังในตัวผม

เกิดขึ้นและทำลงไป

ซึ่งเรื่องนี้มันเกิดมาหลายเดือนแล้ว

ไม่ได้มีใครอย่างที่ทุกคนเข้าใจ
และเรื่องสุดท้ายที่อยากจะขอร้องทุกคนคือ
ผมไม่อยากให้ดึงเอาเพื่อนผู้ชาย

ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆทุกอย่าง

พอด้านไปขุดรูปเป็นน้องนิ้งชัญญาเนี่ย
เขาก็ดันไปเจอรูปรูปหนึ่ง
ที่เหมือนไปกินก๋วยเตี๋ยวกันที่หัวหิน

น้องพลอยก็มาลงมามาลงแคปชั่นว่า
โอ๊ยมาพิมพ์คำว่าโอ๊ย

ก่อนหน้านี้มีคนไปสืบมาเขายัง follow กันอยู่

แต่เรื่องเผือกเรื่องดาราขอหนูเถอะ

ดารานางงามูคือ

เขาคบกันมา แต่ตอนนี้นักข่าว เออ

เขาให้สัมภาษณ์อย่างนี้

มันมีมือที่สามที่สี่ห้า

ที่รู้จักกันมันเป็นคนในวงการมันเป็นน้องสาวอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็เลยรู้สึกว่าเออมันต้องมันไม่ไหวแล้ว
จุกค่ะ จุก
แต่ว่าคือพอไม่อยากพูดถึงแล้วอยากให้พูดถึงแค่นี้พอ

เปิดสิ

โสดแล้วจีบ ได้แม่ มีใครรู้จัก มั้ย เล็ก ได้ เดี๋ยวก่อน
ที่เขาบอกว่าหน้าเหมือนไบร์ทอะไรตอนนั้นที่เขาบอกว่าไปถ่ายคู่กับไบร์ท